ข่าวเย็นไทยรัฐจะพาคุณผู้ชมไปเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่
แล้วก็ช่วยผู้ป่วยคนนึงด้วยนะคะที่จังหวัดบุรีรำ

ซึ่งป้ายโฆษณาคือสูงมากยี่สิบเมตรค่ะ
จังหวะที่กำลังปีนขึ้นไปแล้วก็ลื้อถอนกันอยู่เนี่ย
อยู่ผู้ป่วยรายนี้วูบแล้วก็ชักเกร็งคือชักแบบดิ้นเลยค่ะ
พี่ชายไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องรีบแจ้งนะคะ

หน่วยแพทย์ฉุกเฉินเกือบสามสิบชีวิต
ปีนขึ้นไปช่วยชีวิตเขาให้ทันแข่งกับเวลาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงเอาตัวนี้ที่
มันวางลอกผิดอะ

โอ้โหนี่ค่ะผู้ป่วยนอนชักอยู่แบบนี้เลย
แล้วคือกลางแดดแล้วมันสุ่มเสี่ยงมาก
เพราะว่ารักษณะป้ายโฆษณามันก็เป็นเส้นร่อง
มันมีโอกาสที่เขาจะร่วงลงมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
และอย่างที่เห็นว่าการทำงานเป็นไปอย่างยากลำบากมาก
เพราะว่ากู้ชีพกู้ภัยหน่วยแพทย์ฉุกเฉินเอง
คือต้องปีนขึ้นไปช่วยเหลือและประถมพยาบาลเบื้องต้นข้างบน
เนี่ยค่ะสภาพป้ายโฆษณาคือสูงลิฟต์เลยนะคะ
อุปกรณ์อุปกรณ์ต่างก็ต้องใช้วิธีการชักรอกขึ้นไปบนที่สูงอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่แยกเสนสิริตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
มีกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็หน่วยแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลบุรีรำ
เกือบสามสิบชีวิตมาร่วมปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุคนนี้
เขาชื่อว่าคุณประยูนเหล็กกลางอายุห้าสิบปีนะคะ
โอ้โหนี่เป็นการทำงานแข่งกับเวลา
เพราะว่าชีวิตของคุณประยูนขึ้นอยู่กับเจ้าหน้าที่ทุกคนเลย

แล้วก็ค่อยปีนขึ้นไปด้านบนยี่สิบเมตรนี่แหละ
ประเมินอาการผู้ป่วยเบื้องต้นก่อน
แล้วก็ต้องใช้วิธีการชักรอกเครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือต่าง
ตามขึ้นไปเพื่อปฐมพยาบาลเบื้องต้นบนนั้น
คือปกติผู้ป่วยที่ชักเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เป็นอันตรายคือ

แล้วยิ่งอยู่บนที่สูงแบบนี้ด้วยนะคะ

ทำงานแบบทุลักทุเลเลยแล้วก็เสี่ยงอันตรายมาก
การทำงานทำอะไรหลายอย่างมันลำบาก

แต่ก็จะมีอาการกำเริบขึ้นมาเป็นระยะ
แล้วชีพจรเขาเนี่ยอ่อนลงเรื่อย
สุดท้ายแล้วปฏิบัติการนี้สามชั่วโมงได้นะคะ
ถึงจะสามารถประถมพยาบาลแล้วก็นี่ค่ะ
ค่อยนำตัวนายประยูนผู้ประสบเหตุลงมาได้อย่างปลอดภัย
โอ้โหทุกคนนี่จุดพลุได้จุดแล้วอะ
ก็คือต้องประถมพยาบาลก่อนถึงจะนำตัวลงมา

ก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ประสบเหตุส่งโรงพยาบาล
ให้คุณหมอช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ
มาทำการลื้อถอนป้ายโฆษณาพอได้รับการว่าจ้างมา

วันเกิดเหตุเนี่ยมารื้อเป็นวันที่สาม
ทีนี้ก่อนที่จะขึ้นไป
พี่ชายบอกว่าน้องไม่ได้กินข้าวเช้าเลย

จังหวะกำลังตัดเหล็กอยู่โอ้โหวูบเลยแล้วก็ชักเกร็ง
เขาบอกผมไม่รู้จะทำยังไงดีเลยต้องรีบปีนลงมา

ดีใจที่น้องปลอดภัยและขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนมาก
ที่ทำงานอย่างหนักแล้วก็ช่วยชีวิตน้องเอาไว้แบบนี้ค่ะ

ทุลักทุเลจริงเพราะว่าเกิดบนที่สูง
แต่ก็เป็นต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่จริงนะคะ
สามารถช่วยเหลือลงมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แต่ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งทำงานบนที่เสี่ยงเนี่ย
ร่างกายตัวเองก็ต้องมีความพร้อม เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ค่ะ